เลิกรากันมาก็ต้องบอกว่าพักนึงแล้ว
แต่ก็ยังมีการถูกเชื่อมโยงเรื่องราวต่างนานา

คือหนุ่มกันเนี่ยเขาเข้าไปโพสต์